ไปดูความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสารเจ้าแห่งหนึ่งกับคอนโดมิเนียมที่เพิ่งสร้างใหม่ได้สักปีสองปี
นะครับก็เป็นข่าวสืบเนื่องมาจากทางโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็ได้ลงเอาไว้นะครับบอกว่าที่สารเจ้าแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ที่อยู่ในคอนโดมิเนียมที่สร้างใหม่นะครับเพราะว่ามีการแสดงงิ้วประจำปี
อยู่ดีๆตำรวจมาห้ามบอกให้หยุดให้เลิกตอนสี่ทุ่มเพราะเสียงดังรบกวนคอนโดข้างๆที่อยู่ติดกันนะฮะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ
ปีที่แล้วก็เคยเจอแบบนี้แต่ปีที่แล้วยังได้เล่นถึงห้าทุ่ม ปีนี้เหลือแค่สี่ทุ่มนะครับ โอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะว่ามันยังไงกันนะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเหลือฉากสุดท้ายจะจบอยู่แล้วอีกห้านาทีสิบนาทีงิ้วก็จะจบแล้วอะ โรงงิ้วต้องเลิกชาวบ้านไม่ได้ดู ใช่ฉากสุดท้ายจะจบแล้ว
ปีนะครับแต่ชุมชนที่มาใหม่ก็คือคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะ กับ
เรียกร้องบอกว่าให้เลิกเพราะว่ารบกวนนะครับทั้งทั้งที่
ประเพณีนี้เขาก็มีเพียงแค่ปีละไม่กี่วันปีหนึ่งแค่
ครั้งไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจมาสั่งระงับการแสดง แล้วก็ยังถามกลับว่างานงิ้วงานวัด
จะมีมาตรฐานแบบไหนยังไงจะเลือกปฏิบัติเฉพาะที่นี่หรือไม่ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีกรณีปัญหามาแบบนี้นะครับ พื้นที่ต่างๆที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่ ที่
เป็นชุมชนเก่าชุมชนใหม่ วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณ
สุดปรีดามหายศลงพื้นที่ครับไปดูหน่อยว่าเออตกลงแล้ว มัน
เป็นยังไงกันแน่สารเจ้าแห่งนี้อยู่ที่ซอยนราธิวาสราชนครินสิบสี่
เขตสาธรณ์กรุงเทพนะครับ ได้ไปเจอกับ ผู้ดูแลสารเจ้าชื่อ
ว่าคุณลักษิกาปิยะสุนทรทรัพย์ บอกว่าปกติแล้วทางศาลเจ้าจะ
จัดการแสดงงิ้วเป็นประจำทุกปีปีละสองครั้ง ในช่วงกลางเดือน
มิถุนายนถึงกรกฎาคมห้าวันต่อเนื่องเนี่ยช่วงนี้แหละนะครับกับอีก
ช่วงหนึ่งคือช่วงปลายปีธันวาคมถึงมกราคมนะส่งท้ายปีเก่าต้อน
รับปีใหม่ นี่แสดงสามวันต่อเนื่อง เพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าประจำศาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนนับถือ เป็นการทำบุญร่วมกันของคนในชุมชนทำแบบนี้ต่อเนื่องยาวนานมากว่า สี่สิบ ปี ไม่เคยมีปัญหา
พอเกิดปัญหาขึ้นจึงอยากให้คนที่ไปร้องเรียนว่าการแสดงงิ้วเสียงดัง มาพูดคุยหรือหารือกันตรงๆที่ศาลเจ้าดีกว่ามีปัญหาอะไรก็มาแก้ไขกันทางศาลเจ้าก็พร้อมจะแก้ไข จะได้อยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างมีความสุข แต่ถ้าจะให้ศาลเจ้าหยุดไปเลยเลิกไปเลย คงทำไม่ได้เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ทำกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
พี่อยากให้คนที่ร้องออกมาคุยกับพี่เลย ถ้าเป็นคนแถวนี้หรือว่าจะเป็นคอนโดก็แล้วแต่คือเข้ามาคุยกันดีกว่าว่าคุณต้องการอะไรกันแน่แบบไหน เออเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ระบุไม่ได้ว่าเป็นใครก็แค่บอกว่าน้องถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยมาคุยกันดีกว่า มันจะได้เราก็ได้รู้ไงว่าเขาต้องการอะไรใช่ไหมแล้วเราก็คือให้มาคุยกันนะว่าดีที่สุดจะได้ไม่มีปัญหาทั้งสองฝ่าย อ่าคุณสุดปรีดาก็
อย่างไรกันแน่อยู่อย่างนี้เลยติดกันแบบนี้เลยคุณกัลพระศิษย์พรมมีผู้จัดการคอนโดที่ถูกกล่าวอ้างนะว่าเป็นคนไปร้องเรียนเรื่องการแสดงงิ้วเสียงดังจนตำรวจต้องมาห้ามมาสั่งให้เลิกเนี่ยยืนยันว่าทางคอนโดมิเนียมไม่ได้เป็นผู้ร้องเรียนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าชาวคอนโดก็เข้าใจถึงวัฒนธรรม
สร้าง นอกจากนี้ ทางคอนโดยังได้แจ้งลูกบ้านเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วก่อนที่จะมีงานประจำปีเริ่มขึ้นทุกครั้ง

เอางี้ดีกว่าไปถามเขตเลยค่ะเขตสาธรณ์เจ้าของพื้นที่จะได้ชัดกันไปว่าตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรยังไงกันแน่นางชุลีพรวงพิพัฒน์ผู้มนวยการเขตสาธรณ์เปิดเผยว่ากรณีที่เกิดขึ้นนะครับที่สารเจ้ามีการแสดงงิ้วแล้วเสียงดังทางเขตสาธรณ์ได้รับการร้องเรียนจากผู้อยู่อาศัยในตึกแถวใกล้ก
คอนโดเป็นคนที่อยู่ที่ตึกแถวใกล้แถวนั้น เขาโทรมาร้องเรียนเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมผ่านทางสายด่วนของกทมหมายเลขหนึ่งห้า
แล้วก็โทรไปร้องเรียนที่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งของตำรวจด้วย บอกว่าศาลเจ้าแสดงงิ้วเสียงดัง
ซึ่งยืนยันว่าการจัดแสดงงิ้วของสารเจ้าไม่ได้มีปัญหากับผู้อยู่อาศัยในคอนโดมิเนียม
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่แถวชุมชนแถวนั้นกับชาวคอนโดเข้าใจตรงกันนะครับ
ไทยรัฐทีวีตรวจสอบให้แล้วนะครับ
คนที่อยู่ส่วนใหญ่แถวนั้นทางเขตยืนยันว่าเขาเข้าใจกันดี
ในพื้นที่เขตสาธรณ์มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เยอะอยู่กันมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ทีนี้ทางผู้ร้องเนี่ยคุณสุดปีดาเขาไปเจอมานะคุณเขียนมาสอน
เขาไปเจอมาแต่ว่าเขาขออนุญาตไม่เปิดเผยตัวตนกันแล้วกัน
เขาบอกว่ามันไปกันใหญ่ความจริงแล้วที่เขาร้องไปเนี่ยแล้วมันเป็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเขาก็ตกใจ
เพราะที่เขาร้องไปจะเป็นทางกรทม หรือว่าทางตำรวจเขาแค่แจ้งต้องการให้ไปบอกว่าขอให้ลดเสียงลงหน่อย

คือมันดังอะ อยากจะให้เบาเสียงลงหน่อยได้ไหม แต่พี่ตำรวจมาถึงเนี่ย ไม่รู้คุยกันยังไง

ก็เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาแค่อยากให้ลดเสียงแค่นั้นเอง
แต่เรื่องมันไปกันใหญ่เอาเป็นว่าตอนนี้เข้าใจกันหมดแล้วว่ามันเป็นแบบนี้
ทีมข่าวเราก็ถ่ายภาพกว้างไม่ได้ไปชี้เป้าว่าตึกแถวห้องไหนนะคะ